มาในช่วงนี้คุณผู้ชมครับรอคอยกันอยู่แล้วในช่วงของเลขคลิกชีวิต แล้วอาจารย์มาอยู่กับเราแล้วตรงนี้เลย ใช่ค่ะ
อาจารย์ปอนางฟ้าเลขลิขิตสวัสดีครับ
สดีค่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาติดตามกันดูว่าเลขคลิกชีวิตในสัปดาห์นี้
อาจารย์จะมาพูดถึงอะไรบ้างนะคะ แอบใบ้นะคะแปดเก้า
แอบบอกว่า แปดเก้าเก้าแปด เป็นพื้นฐานหลัก
ของเลขหงและมังกร ซึ่งเราจะไปพูดกันในสัปดาห์ต่อๆไปนะคะครับ
ดังนั้นก่อนจะไปเราต้องรู้จักกันก่อนว่า แปดเก้าเก้าแปด ทำหน้าที่อะไรมีบทบาทอะไรนะคะ ค่ะ
สำหรับเลข แปดเก้าเก้าแปด ค่ะ อยู่ในกลุ่มของตัวเลขเงินก้อนโต อำนาจบารมี มี บริวารครับ
แล้วก็เกี่ยวเรื่องกับอสังหาริมทรัพย์โครงการใหญ่ ๆ รวมถึงนักเสี่ยงโชคด้วยนะคะ
ค่ะแปดเป็นตัวแทนของดาวราหู ผู้ที่มีความมีอำนาจบารมี แต่มีความฉลาดในเชิงมีเล่ห์กล
รวมถึงมีความลุ่มหลงด้วยค่ะ ใช่ มีความลุ่มหลงด้วย
แล้วเราก็มาดูเลขเก้าเลขเก้าจะเป็นตัวแทนของดาวเกต
เรื่องของการเข้าถึงในเรื่องของภาษาต่างประเทศคือได้สามเรื่องเลยนะคะ
เมื่อสองตัวเลขนี้รวมกันแน่นอนแหละ ผู้ที่มีตัวเลขนี้ครอบครอง
จะมีบุคลิกลักษณะที่ยิ่งใหญ่มีอำนาจบารมีอยู่ตรงไหนก็โดดเด่น
ยิ่งใหญ่ไหมคะยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยเลยทุกวัน
อันนี้ใหญ่อาจจะตัวไม่เกี่ยวกับเลข อาจจะใหญ่ในเรื่องของรูปร่าง
ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะเกี่ยวเฉพาะความยิ่งใหญ่
ใช่ค่ะแล้วคนกลุ่มนี้จะเป็นคนที่ใจใหญ่ใจนักเลง
มีลูกน้องบริวารก็จะดูแลได้อย่างดีเพราะเนื่องจากเขา
เขาต้องอยู่กับลูกน้องเขาเขาต้องดูแลชีวิตกันตลอดชีวิตเลย
ซึ่งจะมีพวกพ้องและมีคนที่รักเขาจริงๆ นะคะ ครับ
และสำหรับ แปดเก้าเก้าแปด ค่ะทำไมถึงจะไปเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชค
เนื่องจากเขาใจใหญ่ใจนักเลง ใจถึงบางคนคิดแล้วคิดอีก ใจถึง
แต่ถ้าคนกลุ่มนี้เห็นเห็นช่องทางการลงทุนเห็นช่องทางว่าไม่เป็นไรใช้เงินเยอะ
แต่ว่าผลข้างหน้าจะตามมาอีกเยอะเขากล้าเลยค่ะที่จะลงทุน
กล้าเสี่ยงแล้วก็มีโอกาสโชคดีด้วยไหมคะ
เดี๋ยว มีโอกาสโชคดีด้วยค่ะมีโอกาสค่ะ
เพราะเนื่องจากว่าเขามีความสามารถในเรื่องการตัดสินใจแล้วยังไม่พอ
เส้นสายก็ดีอีกความรู้เยอะทัศนคติความกว้างไกล
แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หนุนหลังอีก คือค่อนข้างจะไปในทางที่ดีค่ะโอ้โฮ
แล้วถามแล้วว่าแล้วเลขนี้มีข้อเสียไหม ก็ต้องมีเนาะ เออ
เพราะว่าเลข เลขนี้ถ้าไปอยู่ในมือของคนที่หนึ่งอาจจะอ่ายังไม่ได้มีบารมีพอที่จะใช้เลขใหญ่ขนาด นี้ นะคะค่ะ ค่ะ ครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นยกตัวอย่างอย่างเช่น คุณเป็นพยาบาลนะคะ
คุณเป็นพยาบาลบุคลิกภายนอกเนี่ยซึ่งหมายถึงเลขคู่แรกของเจ็ดตัวหลัง

ปกติเนี่ย โครงสร้างเบอร์โทรศัพท์มี สิบ ตัว เราจะดูกันที่ เจ็ด ตัวหลัง ค่ะ ค่ะ
หลักแรกเราปล่อยไป ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด อะไรต่าง
แล้วคราวนี้ที่เราพูดถึงเนี่ยก็คือหลักที่ หนึ่ง ที่สองเนี่ยค่ะตามชาร์ตนะคะ ครับ
ถ้าเกิดเป็น แปดเก้า หรือ เก้าแปด ไปวางอยู่เนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าบุคลิกน่าเกรงขาม ครับ
แต่ถ้าคุณเป็นพยาบาลคนไข้ก็คง จะกลัวไหม แบบอุ้ยไม่ถาม
ถ้ามาพร้อมเข็มอะไรก็น่ากลัวนะ แล้วคุณหมออีก
คุณหมอก็มองว่าพยาบาลคนนี้ค่อนข้างจะเหมือนกับดื้อรั้นค่อนข้างจะไม่ฟังคุณหมอ
อาจจะไม่ตรงกับสายอาชีพเขากับเลขแบบนี้ ถูกต้องค่ะ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าเลขนี้จะไร้ประโยชน์มีประโยชน์มาก
แต่ต้องวางให้ถูกที่ถูกทางและเหมาะกับบุคคลนะคะ
แล้วเรามาดูเรื่องเทคโนโลยีคนคนนี้จะเป็นคนที่เก่งเทคโนโลยี
อย่างที่เราบอกว่าเลข เก้าเป็นเรื่องของเทคโนโลยีด้วยนะคะค่ะ ค่ะ
ประกอบกันเข้ากระตือลือล้นและยังเก่งเทคโนโลยี

เข้าถึงเทคโนโลยีก็คืออัพเฟซบงเฟซบุ๊กในอินสตากงสตาแกรม

แล้วจะมาแนวโน้มกระตือลือล้นตลอดเวลาด้วย

อยู่คู่ไหนก็ได้หรือเปล่าคะอาจารย์ปอ
คือเอาเป็นว่าแนะนำง่ายอยู่คู่หน้า

อยู่คู่กลางจะดูแอบมีองค์อยู่ข้างใน
แต่คู่หน้าเราก็เปลี่ยนไปซะให้ดูเป็นคนน่ารัก

ค่อยมารู้จักความความฉลาดความเก่งในตัวเราดีกว่า

คุณผู้ชมทางบ้านส่งมาด้วยค่ะ

คุณผู้ชมส่งมาแล้วหมายเลขโทรศัพท์นะคะ

อาชีพเป็นผู้ประกาศ
ใครก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวจะโทรถามค่ะ
ผู้ประกาศคนนี้ล่ำซำจังเลยนะคะ โอ้
อยู่แถวนี้แน่เลยดิฉันว่า
คือขออธิบายก่อนว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ที่ไม่เสีย

ถ้ามารู้อาชีพแล้วคือค่อนข้างจะ
ไปในแนวดุเหมือนกันน่าเกรงขามเหมือนกัน
แต่สิ่งที่เขาแสดงออกมาเนี่ยอาจจะดูอ่อนเบากว่าคนที่

ด สอง แปด สอง สอง คู่เลยนะคะ ครับ ค่ะ
จะเป็นเรื่องของอำนาจบารมีเช่นกัน

แล้วเขาก็จะโชคดีในเรื่องเสน่ห์
เนื่องจากมีเลขสองสี่ถึงสองคู่
ดิฉันต้องเปลี่ยนไปใช้สองสี่สองสี่สองสี่สองสี่แล้วค่ะ

รวมแล้วมีเสน่ห์ใช่ไหม

แต่มีอีกหนึ่งคู่ที่อยากพูดถึงคนคนนี้นะคะ
คือเขาจะค่อนข้างเป็นคนที่ลื่นไหล
คือฉลาดแบบมีเทคนิค
เขาไม่ชอบหรอกไอ้เดินหนึ่ง สอง สามเนี่ยไม่เอา

สรุปว่าเบอร์นี้นี่โดยรวมดีไหมคะอาจารย์?

เหมาะกับอาชีพนี้ เหมาะหรือเปล่าอาจจะไม่เหมาะที่สุด

คู่แรกของเบอร์ของเบอร์เนี่ยเป็น แปดสอง ค่ะ

คู่ต่อเบอร์ต่อไปเนี่ยมีเก้าแปดอาจารย์
เก้าแปดแปดเก้า สับไล่กันไหมคะ เป็นเจ็ดตัวหลังนะคะ
สามเก้าแปด แปดแปดเจ็ดห้า ค้าขายออนไลน์ ค้าขายออนไลน์
ไหมคะอาจารย์ ถ้าค้าขายออนไลน์เขาค้าขายได้นะคะ
แต่จะเป็นการค้าขายที่ค่อนข้างจะเหมือนบังคับให้ลูกค้าซื้อ
เนื่องจากว่า แปดแปดแปด เนี่ยเป็นเลขของ
อย่างที่บอกว่า แปด ตัวเดียวคือดาวราหู
เป็นเลขอำนาจบารมีและความรุ่มหลง
เยอะขนาดนี้บางทีลูกค้าอาจจะกำลังตัดสินใจ
แต่พ่อค้าแม่ค้าทนไม่ไหวเลือกเลยซื้อเลยเถอะ

มีแปดตั้งสามตัวไม่ยิ่งลุ่มหลมเลยเหรอครับ

แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ออกคำสั่งได้เข้มแข็งเด็ดขาด
เลยทำให้ขาดการที่จะแบบชักชวนด้วยความแบบอ่อนโยนเนอะ

อะไรทำนองนี้เป็นคนแบบว่าตรงหน่อยแข็งหน่อย
แนะนำเปลี่ยนอาชีพหรือว่าเปลี่ยนเบอร์ดีคะอาจาร

แต่เขาจะเป็นคนที่เวลารายได้เข้าทีเข้าก้อนโตมาก

ก็ถือว่ายังดีแต่ว่าถ้าบอกตรงว่า
อาจจะไม่เหมาะกับการค้าขาย ออนไลน์นะคะค้าขายออนไลน์ครับ
แต่ว่าถือว่าเลขนี้ก็พอใช้ได้ค่ะ อ่า
ไปดูเลขต่อไปกันบ้างนะไปดูนี่

นี้ต้องบอกว่ามีมีเลขคู่เสียอยู่หนึ่งคู่นะคะ

หนึ่งถือเป็นคู่เลขที่แสดงถึง
การตัดสินใจที่ไม่นิ่ง

เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเหมือนที่เราดูละครนะคะครับ

ไม่มีค่ะ คือค่อนข้างเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเร็วนะคะ
แต่ถามว่าเลขอื่นๆที่ดีเกี่ยวกับ การค้าขายออนไลน์ ครับ อา

แล้วเก้าสามรวมกันเนี่ย เป็นเลขแห่งชัยชนะ อ๋อ
แล้วพอมี สามสิบห้า แต่ สามสิบห้า นี่ก็อาจจะดุไปนิดนึง
คือเป็นเลขสำหรับในออฟฟิศที่เราจะต้องดูแลลูกน้อง
ครับ อ่าแต่สองสองสองสองสองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเลขอ่อนหวาน

ก็เหมาะกับการจะเป็นแม่ค้าเป็น marketing อะไรประมาณนี้คือคือเหมาะแต่ว่าติอยู่คู่เดียวคือ สอง หนึ่งนะคะ สองหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ

อันนี้คือทำอาชีพการสื่อสารเกี่ยวกับการใช้เสียงนะคะ
หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด สอง

บอกก่อนแล้วกันว่าเบอร์นี้ถือว่าเป็นเบอร์ที่พิษ

คือนอกจากเป็นเบอร์ที่เขาเรียกว่าเบอร์ไม่ดีอะนะ
เพราะว่ามีเลขคู่ที่ต้องหลีกเลี่ยงถึงสองคู่ด้วยกัน

ศูนย์สอง และ สองเจ็ด ค่ะ
นี่จะเป็นเรื่องของคนที่ ตัดสินใจไม่นิ่ง

ทำงานมายังไงก็ไม่ไม่เคยได้ใช้ให้คนอื่นใช้หมด
แล้วก็เป็นลักษณะเงินหมุนวนไปวนมา
เงินเก็บก็จะไม่ เห็นค่ะถึงแม้ว่าข้อดีของ เบอร์นี้ จะอยู่ ที่อ๋อใช เก็บเงินไม่ อยู่ อันนี้คือเลข เสียใช่ไหมคะอาจารย์ ศูนย์สอง กับ ส่ องเจ็ด ค่ะ อา
ถึงแม้ว่าเบอร์นี้จะมีข้อดีอยู่ที่เงินก้อนโตคือ ครับ
และมีอำนาจบารมีด้วยมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเขาเยอะแยะไปหมดเลย
แต่คราวนี้ในส่วนที่ช่วยเหลือเนี่ยหาเงินมาได้เป็นกรอบเป็นกรรม
แต่สุดท้ายก็เงินหมุนไม่เคยเป็นเงินเก็บ
รวมแล้วเจ้าเบอร์นี้เนี่ยหาเงินได้เยอะแหละ
แต่เก็บไม่อยู่ เก็บแล้ว ก็ไม่ได้ใช้ เองด้วย แต่ออก หมดเหมือนกัน ถูก

แล้วเบอร์นี้นะคะก็ต้องขอให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับ เนื้องอก ซีสต์
ลองตรวจเช็คดู ถ้ามีปัญหาอะไร ครับ
พยายามอย่าอยู่ในห้องอย่าปิดประตูอยู่คนเดียว
เพราะคุณจะเป็นคนค่อนข้างปีกวิเวกและมีความคิดที่แปลกๆออกไป
นะคะ เอาล่ะคนที่ส่งมาเลขนี้

มีอีกหนึ่งท่านนะคะ ใช่ค่ะเบอร์นะคะ สี่หกสี่แปดห้าห้าสี่ อาชีพซักรีดค่ะ
อันนี้จากคุณผู้ชมทางบ้านที่ชื่อว่าคุณปารบค่ะ
ส่ง คุณปรารภนะคะ เบอร์ค่อนข้างดีแล้วนะคะ
เอาพูดข้อดีก่อนเลยดีกว่าคุณปรารภใจชื้นแน่ๆ
เนื่องจากว่า สี่หก และ หกสี่ เป็นเลขของการสื่อสารแนวฉลาด
สมมุติเอาเสื้อผ้ามาซักสองตัวแต่บอกว่าซักหมดเลยดีไหม
ราคาย่อมเยาว์อะไร หวานล้อมเก่ง
รีดไปหัวเราะไปสนุกสนานเลยทีเดียว
แล้วเจ้าตัวจะเป็นคนที่เข้าสังคมเก่งแต่งตัวดีนะคะค่ะ
แล้วก็แน่นอนการทำงานของเขามีขั้นมีตอนครับค่ะ
แล้วก็ฉลาดมีไหวพลิบรวยได้เพราะความฉลาด
สำหรับคนคนนี้ด้วยเลข ห้าสี่ นะคะ
แต่ก็มีข้อตินิดนึงให้ระวังในเรื่องของคดีความ
เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่กระตือลือล้นทำงานเร็ว
บางทีสัญญาอะไรมาเนี่ยอย่างสัญญาเช่าห้องเช่าตึกเนี่ย ครับ
อ่านไม่ดีหรอกแต่เซ็นไปแล้วจะเสียเปรียบได้

ใช่ค่ะ สำหรับสำหรับคุณปรารภนะคะ เรื่องคดีความหรือเรื่องเอกสารให้ระวัง ค่ะ อะคุณปารภ
รวมแล้วจำไว้เลยเลขห้าสี่จะทำให้คุณรวย
ใช่ รวยเพราะความฉลาด ด้วยความฉลาดด้วยนะ
ไปอีกอาชีพหนึ่งคุณผู้ชมครับคนนี้เขาบอกว่าเป็นอาชีพรอปภ.
หมายเลขครับ หกศูนย์สองห้าสี่สองห้า จากคุณเดือนเพ็ญ
คุณเดือนเพ็ญนี่น่าจะเป็นผู้หญิงเนาะชื่อคุณเดือนเพ็ญ
คุณเดือนเพ็ญชีวิตค่อนข้างจะเศร้าในเรื่องความรักนะคะ

เพราะว่าคุณเดือนเพ็ญมีเลขมีเลขของหลักสอง
น รักซ้อนคือเลขอะไร คะ อาจารย์ ยังไงฮะรักซ้อนเหรอคะ คือเอ่อ

คือ หกสิบ เนี่ยเป็นเลขของความหลงไหลในสิ่งสวยงาม
หรือสิ่งหล่อสิ่งดูดี
พอศูนย์สองเนี่ยใจอ่อนละถวยไปกับไปกับสิ่งที่เห็นนี่แหละ
มันก็คือเป็นประเด็นทำให้ความรักที่จะเข้ามาหาเรา

แล้วเราเองก็ยอมทำใจที่จะยอมรับในรักซ้อนนั้นด้วย
เป็นรักสามเศร้าเราสามคนลักษณะประมาณนี้
ถูกต้องเลย ใช่ค่ะ ค่ะ ซ่อนเงื่อนกันไปนะคะ
แล้วก็ถ้ามาดูในเรื่องของ
ของเสน่ห์นะคะ คุณเดือนเพ็ญมีเสน่ห์มาก
ด้วยเลขสี่สองน่ารักฟุ้งฟริ้ง

มีเสน่ห์นะมีเสน่ห์มาก
แต่สิ่งที่บอกว่าทำไมคุณคุณเดือนเพ็ญถึงจะต้องยอมที่เหมือนกับมีรัก
อนเนื่องจากว่าเลข สองห้า มาถึง สอง คู่ด้วยกันในเบอร์นะคะ ครับ
ตามปกติแล้วเนี่ยที่เราเคยบอกว่าเป็นเลขของ

แต่ถ้าเราเป็นผู้หญิงเราก็ต้องยอมผู้ชาย

อย่างที่บอกคือหลงไหลได้ปลื้ม

ภาพรวมก็คือไปไปทางด้านลบค่ะ
แนะนำว่าถ้าเปลี่ยนได้เปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนดีกว่าค่ะ
เอาล่ะค่ะวันนี้ก็ได้ตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์หลายๆเบอร์ที่คุณผู้ชมส่งเข้ามา
อาจารย์ปอจะมาเจอกับเราแบบนี้ทุกวันจันทร์กันด้วย
ต้องขอขอบคุณอาจารย์ปอด้วยนะครับที่มาเราในวันนี้สวัสดีครับ
เจอกันทุกวันจันทร์คุณผู้ชมก็สามารถไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับ
ส่วนในช่วงนี้หมดเวลาแล้วครับในช่วงของเช้าสดใสเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้
สำหรับในช่วงนี้เราทั้งสี่คนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ